ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
ครั้งที่สี่สิบห้านะครับก็ยังไม่มี
รายงานเรื่องของรายชื่อผู้เล่นทีมชาติไทยที่บาดเจ็บจากเกมลีก เมื่อวานนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ใช่แข็งแกร่งทุก คนดังนั้นก็เดี๋ยวต้องติดตามความพร้อมกันต่อเนื่องนะครับย้ำกันหน่อยนะครับ ในช่วงบ่ายนะครับวันนี้ทางฟีฟ่าเนี่ย ครับ ยังแข็งแกร่งทุกคน อืมครับ
ก็จะมีการประกาศอันดับโลกประจำเดือนกรกฎาคมซึ่งจะมีผลต่อการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้ครับ
ทีมไทยจากเดิมอันดับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับจะหล่นลงมาประมาณ สามถึงสี่ อันดับ
ส่วนเกาหลีเหนือนั้นจะอยู่อันดับหนึ่งร้อยสิบสี่เท่าเดิม
บูกิน่าฟาโซครับจะร่วงจากอันดับ สี่สิบเอ็ด ลงมาประมาณ ห้า อันดับ
แล้วก็เบรารุสนะครับกลายเป็นชาติเดียวที่มาแข่งขันโทรเมนต์นี้
ที่อันดับโลกนั้นจะพุ่งขึ้นนะครับประมาณสิบสองอันดับ
ก็เป็นทีมเดียวที่อันดับโลกสวนทางกับสามทีมของเราเนี่ย
ร่วงลงไปของเขาพุ่งขึ้นมา
การถ่ายทอดสดครับ สิบสี่ กรกฎาคมเบลารุสจะเจอกับบูกินาฟาโซก่อน แล้วก็เวลา สิบเก้านาฬิกาครับทีมไทยเจอกับ
เกาหลีเหนือนะครับ ก็เน้นย้ำใครชนะเข้าชิงวันที่ สิบหก คนแพ้ก็ชิงที่ สาม นะครับ แฟนบอลก็สา
อยากได้บัตรติดตามกันได้นะครับ

ไทยรัฐทีวีส่วนใครที่ไม่สะดวกไปเชียร์

เปิดเผยสักนิดนึงได้ไหม เปิดเผยสักนิดนึงได้ไหม ช่องสามสิบสองครับ

เผื่อเขาอยากได้เขาจะได้เตรียมข้อมูลไปตอบ

มีกติกาอยู่นะลองเข้าไปดูคุณวรปัตรมีไหม?
ยังไม่มี ต้องต้องให้ ขอจากคุณบรปัตรได้ไหม

ที่พูดถึงนี่หมายถึงบัตร มีไหมขอบัตรจากคุณวรปัตร
ไม่มีสิ ไม่มีแล้วเพราะบัตรจริง
ในปีนี้การจัดการแข่งขันก็สมาคม

ก็ยกระดับให้เป็นมืออาชีพขึ้นกว่าทุกปี

เอาง่ายเดี๋ยวคุณวรปัตรก็ซื้อให้

ได้มีความอบอุ่นกันเชียร์ทีมไทยแลนด์ของเรา

ไป ผมเชียร์ทุกปี คุณไปแน่นะโอเคได้ได้

ดูอีกหนึ่งรายการนะครับลุ้นเชียร์ต่อ
ไทยเป็นเจ้าภาพก็แข่งสามนัดร่วมสายกับมองโกเลีย
เจอเกมแรก สิบเก้า กรกฎาคม ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
เจอกับมาเลเซียแล้วก็ยี่สิบสามนะครับพบกับอินโดนีเซีย
ชาติหลังนี่ตัวแทนจากอาเซียนเหมือนเรานะครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะวัดคมกันต่อในช่วง๔เกมด้วย
นาทีสามสิบนาทีนะครับทั้งสามแมชคิกออฟหนึ่งทุ่ม